ผมหลับไปสักพักหนึ่งอยู่ก็สะดุ้งตัวตื่นสุดแรงครับ
คือมิชาเข้ามาเขย่าผู้ชายตัวใหญ่มาเขย่าผม
ผมก็เฮ้ยเป็นไรครับมิชาเป็นไร
มิชาเขาก็อธิบายว่า

แขนข้างหนึ่งของเธอย่อลงย่อต่ำทรงโค้งอีกแขนอีกข้างหนึ่งตั้งงอทรงขึ้นแล้วก็ย่อสลับไปมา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

ฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์
เดือนแห่งความรักเดือนที่ว่ากันว่าจะตลบอบอวนไปด้วยกลิ่นอายของความรัก
และความเป็นสีชมพูแต่ก่อนที่ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
อย่าเก็บไว้คนเดียวส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อย
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ซึ่งเรื่องของเขาที่โทรมาเล่าณตอนนั้น
มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก

จากชื่อเรื่องจนกลายเป็นที่มาของชื่อของเขาเลยครับ
วันนี้สถานีผีดุของเรายินดีต้อนรับ

ปกติเราคุยกันผ่านสายโทรศัพท์

วันนี้ได้เห็นหน้าค่าตากัน

ตอนนั้นที่โทรมาเล่าเรื่องโลกกลม
เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมมาแล้วว่าโอ้โหมันครบรถจริง

แต่วันนี้คุณชอจะมาเล่าเรื่องเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับ

วันนี้คุณชอมาพร้อมกับเรื่องของเทพพิทักษ์ผู้นำทาง

เรื่องราวเป็นยังไงต้องให้คุณชอเล่าให้พวกเราฟังแล้วฮะ
เรื่องนี้ต้องย้อนเวลากลับไปสักประมาณปี ห้าเจ็ด นะครับ
ตอนนั้นผมยังทำงานเป็นผู้จัดการโรงงานอยู่แห่งหนึ่ง

ซึ่งโรงงานนี้เป็นโรงงาน ส่งอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ให้กับ โรงงานอีกโรงงานหนึ่ง

เป็นโรงงานประกอบเครื่องใช้ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
ทีนี้เนี่ยในโรงงานเนี่ยเขาจะมีเป็น โรงงานสาขาย่อย ในในภูมิภาคเอเชียก็จะมีสองประเทศก็จะมีที่อินเดียแล้วก็ที่ไทย

โดยปกติผมส่ง supply กับงานที่โรงงานเนี่ยก็จะ connect กับทางผู้จัดการโรงงานที่อินเดีย
ซึ่งเราได้คุยกันแล้วค่อนข้างคุยกันถูกคอชื่อเขาชื่อมิชชาครับ

อายุพอๆกันทัศนคติความคิดอะไรต่างๆมันเหมือนกันเราคุยผ่านทางอีเมลผ่านทาง Skype ก็วันหนึ่งทางนโยบายของทางบริษัทแม่ครับที่ที่ประเทศแม่เขาบอกว่าเอ้ยต้อง ผู้จัดการ

ทีนี้เนี่ยทางมิชาเองก็บอกว่าเอ้ยชอเอ๋ยเดี๋ยวฉันน่ะจะไป audit งานที่เมืองไทยนะเดี๋ยวเราจะได้เจอกัน
ผมก็บอกมิจฉาดีเลยนายเดี๋ยวถ้านายมาเดี๋ยวฉันพานายไปเที่ยวเอง
ครับ ก็ตามแผนงานของมิชาครับเขาจะไปที่พม่าสองวันหนึ่งคืน ต่อด้วยมาเลเซียสี่วันสามคืน อืม
แล้วก็มาอยู่ที่ที่ไทยในยี่สิบเอ็ดวัน ยาวสุดเพราะว่าที่ไทยเนี่ยก็จะมีทั้งโรงงาน โอ้ยาวสุด
เช้าวันพฤหัสเขาก็ไปที่มาเลเซียตามแผนงานเนี่ยเช้าวันจันทร์เขาจะต้องมามาที่เมืองไทย
แล้วก็บินไฟล์เมืองไทยแล้วก็มาที่โรงงานผมเป็นที่แรก นะครับ
พอรับเสร็จปุ๊บก็รู้ว่าอ๋อต้นสายก็คือตัวมิจฉานี่
มิชาบอกว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่สนามบินที่เมืองไทยแล้วนะชอนายสะดวกไหมมารับฉันหน่อย
ผมก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแต่แต่ตอนนั้นยังไม่ได้อยากถามอะไรเพื่อนมาก
เพราะว่าเนื่องจากเขาด้วยความผู้จัดการด้วยเดี๋ยวถามมากเดี๋ยวเขาหายไป
แล้วก็มันมีเรื่อง connection เรื่องงานด้วยอะไรประมาณนี้ครับ ครับ
ก็บอกทางมิชาว่าให้เขาติดต่อแท็กซี่แล้วเดี๋ยวผมมาคุยกับเขาเองแท็กซี่เอง
ก็บอกคุยกับแฟนว่าเออเนี่ยเพื่อนชาวต่างชาติมานะ
วันนี้ให้ทางเพื่อนชาวต่างชาติเขามาที่บ้านก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เพราะวันนั้นวันเสาร์ผมเองก็มีงานด้วยแฟนก็บอกเอางี้
ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนั้นเขาจะไปนอนค้างที่คอนโดเอง
แล้วก็ให้เพื่อนชาวต่างชาติท่านนี้ก็มานอนที่บ้านแทนแล้วกัน
ผมก็บอกกับทางแท็กซี่ไปประมาณนี้แท็กซี่ก็เข้าใจแล้วก็ขับรถมา
แท็กซี่ก็มาถึงบ้านแล้วประมาณสักทุ่มเสร็จได้
ตอนนั้นผมไม่อยู่บ้านผมก็เอากุญแจบ้านผมมาใส่ไว้ในกระถาง
แล้วก็มิชาก็โทรคุยกันว่าอะไรยังไง
อันนี้มิชาเขาก็ขอโทษขอโพยแล้วขอบคุณผมว่าโอเค

ประมาณสามทุ่มกว่าได้ ผมก็ขับรถกลับมาถึงบ้าน ครับ
ก็เลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านผมเอ่อบ้านซอยบ้านผมเนี่ยมันเป็นซอยตัน
แล้วก็บ้านผมเนี่ยอยู่หลังเกือบสุดท้าย ผมก็เลยจอดรถที่ตรงหน้าบ้าน
แล้วก็ยังไม่ดับเครื่องลงไปแล้วก็เตรียมจะเปิดประตูรั้วบ้าน
ปรากฏว่าผมเห็นมีตรงกำแพงบ้านผมอะ
มีเด็กคนนึงนั่งอยู่กับน้องหมาตัวหนึ่ง อ่าแสงไฟก็สาด อืม
ตอนนั้นผมก็เอ๊ะเด็กลูกบ้านใครเนอะมานั่งอยู่ตรงบ้านผม
แล้วเด็กคนนั้นเขาก็ลุกขึ้นผมก็ถามน้องลูกใครเนี่ยทำไมถึงมา

ลักษณะของเขาคือเป็นเด็กค่อนข้างผอมเขายิ้มให้ผมอืม
ใบหน้าเหมือนผู้หญิงใบหน้าหวานดวงตากลมโตขนตายาวงอนผมหยิก

ส่วนน้องหมาเนี่ยให้นึกหมาพันธุ์ลาบราดอร์ครับ

แต่ว่าเขาจะเป็นสนสีน้ำตาลอ่อนแต่ไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นสีน้ำตาลเข้ม
เขาก็ไม่เขาก็ไม่ตอบอะไรผมทีนี้เขาก็ยิ้มให้

อันนี้ผมถึงเขารู้แล้วว่าโอเคเขาไม่ใช่คนไทยแน่

พอภาษาที่เขาออกมาไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วย
แต่แต่ผมไม่คุ้นเป็นภาษาที่ผมไม่คุ้น
แต่เสร็จแล้วเขาก็เดินกับน้องหมาแล้วก็หายรับไปทางต้นซอย

เข้าบ้านไปเสร็จปุ๊บผมก็ทักทายมิชาตามปกติ

แล้วก็ก็คุยกันไปนิดหน่อย

เดี๋ยวนายนอนที่บ้านฉันอีกคืนนึง

เพราะไงนายก็ต้องมาออดิตฉันวันจันทร์อยู่แล้ว

พอตกกลางคืนผมก็คิดว่าเออแฟนไม่อยู่เนอะ

บอกมิชาฉันขับรถไม่ไหวแล้ว

ก็ไปถึงโรงแรมครับเดินหน้าสามเก้าหลังสองเก้าเลย
พอไปถึงเข้าไปในโรงแรมเสร็จปุ๊บก็บอกทางเคาน์เตอร์ว่า

นี่มิชาก็บอกว่าเฮ้ยชอนายจะว่าอะไรไหม
ก็เป็นทีมคู่ไปเพราะว่าเขาเพิ่งมาเมืองไทยได้สองครั้งเอง
เขาก็ไม่คุ้นชินอะไรประมาณนี้ผมก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้า ก็เข้าไปในห้องครับ
เตียงที่หนึ่งเตียงแรกแล้วก็ถัดด้วยสตูหัวเตียง

แล้วก็เป็นพื้นที่โซฟายาวคร่าวประมาณนี้
ผมไปถึงปุ๊บกดแอร์ชำเลยครับยี่สิบองศา
กระโดดนอนลงเตียงห่มผ้าก็มิเช้าก็ไปอีกเตียงหนึ่งก็
ก็หลับกันไป อ่าต้องบอกก่อน ครับ
มิชาเขาเป็นชาวอินเดียสูงประมาณสักร้อยแปดสิบตัวใหญ่ๆครับ
ตัวใหญ่ผิวคล้ำแต่หน้าเขาก็ ดูทรงไม่อินเดียเท่าไหร่
อารมณ์ประมาณแขกขาวอะไรประมาณนี้ครับ
ผมหลับไปสักพักหนึ่งอยู่ก็สะดุ้งตัวตื่นสุดแรงครับ
คือมิจฉาเข้ามาเขย่าผู้ชายตัวใหญ่มาเขย่าผมผม

มิชาเขาก็อธิบายว่าคือตอนที่ฉันหลับอยู่เนี่ย
ฉันได้ยินเสียงหมาเห่า หมาเห่าดังลั่นเลยฉันก็สะดุ้งตื่น

เขาบอกว่า เธอเป็นผู้หญิงหน้าขาว

แล้วก็ยิ้มให้มิชชาแล้วก็ทำกัดฟันเสียงฟันขบกันนะครับ

หมวกทรงสูง แขนข้างหนึ่งของเธอย่อลงย่อต่ำทรงโค้ง

แขนอีกข้างหนึ่งตั้งงอทรงขึ้นแล้วก็ย่อสลับไปมา
ผมก็พอนึกภาพออกอ๋อใช่ครับ

ผมก็บอกนายกลัวใช่ไหมถ้านายกลัวเอางี้

แล้วก็ขยับเตียงไปอยู่ติดกำแพงแล้วเดี๋ยวผมมานอนเตียงมิชา
ผมบอกว่าฉันง่วงมากเลยฉันไม่ไหวแล้ว ครับ
เมื่อเช้าก็ย้ายไปนอนก็นอนครับ
แต่ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าแอร์ยี่สิบองศาจริงแต่ตอนที่ผมเห็นจาคือเหงื่อแตกพลั่ก

ก็หลับไปยาวครับมารู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้ว
ก็แดดมันสาดเข้ามาผมก็ลุกตัวตัวขึ้นแล้วก็หันไปมองมิชา
ก็เห็นมิชชาเอาผ้าห่มอะครับห่มแบบขดตัวเป็นกุ้งคว่ำอยู่

ผมก็เดินเข้าไปหาแล้วเขย่าเฮ้ยมิชาเป็นไรเพื่อนเกิดอะไรขึ้น
เขาสะดุ้งตัวสุดแรงเลยแล้วก็ทักมาเฮ้ยชอนั่นใช่นายจริงใช่ไหม

เขาก็หน้าตาเลิกลักอะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยออกไปจากตรงนี้ก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ผมก็โอเคโอเคได้
เขาก็เราก็พากันออกไประหว่างทางเดินนะครับ
ตอนแรกเออผมบอกเขาว่าเดี๋ยวเราล้างหน้าล้างตาอาบน้ำก่อนไหม
บอกไม่เอาแล้วเขาไม่ไหวเขารู้สึกไม่โอเคตรงนี้

ระหว่างเดินเดินลงไปผมก็ถามมิชาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าระหว่างที่เขาหลับอยู่ตอนนั้นเขารู้สึกปวดขามาก
เขาปวดขาแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเสียงหมาครับกำลังกล่นคำลามอยู่ข้างเขา
มายืนเหยียบขาเขาอยู่ แล้วก็ชี้หน้าหาเขาชี้หน้าใส่เขาตอนนั้นเธอมีดวงตาแล้ว อืม
แล้วก็มองมาที่เขาบอกลักษณะเหมือนเหมือนโกรธจัดแล้วก็ทำฟันนะครับกัดกัดกัดกัดกัด
ไม่รู้โผล่มาจากไหนกระโดดขย่ำผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ลงไปที่ข้างเตียงครับ
แล้วก็เหมือนกับมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นตรงนั้นครับ
ผมก็บอกเฮ้ยมิชานายอาจจะดื่มหนักมากไป

ผมบอกมิชาเฮ้ยเดี๋ยวนายไปเลสรองก่อน
มี breakfast ตอนเช้าเดี๋ยวผมจะไปคุยกับที่ตรงตรงเคาน์เตอร์ให้ ไป อืม
เคาน์เตอร์ผมก็ ตบเคาน์เตอร์เบาๆแล้วก็เจอพนักงานสองท่านพอดีก็บอกเฮ้ยน้องเมื่อคืนเนี่ยเพื่อน
ลำเออเนี่ยมันยังไงอะครับเคาน์เตอร์ก็บอกไม่มีครับพี่

ตอนนั้นผมก็รู้สึกหน้าจุนเจือหน้าเสียแล้ว

ถ้าน้องยืนยันเสียงหนักแน่นขนาดนี้ว่าไม่มี

บอกนิชาเดี๋ยวข้างล่างเขาก็มีห้องอาบน้ำ

ก็ไม่รู้จะหาคำอธิบายให้เขายังไง

เหมือนเป็นสารปู่ย่าตายายอะไรอย่างนั้นป่ะ

เย็นวันนั้นเขาออดิตโรงงานโรงงานผมเสร็จแล้ว

เมื่อคืนนะวันก่อนพามิชาไปนอน

เล่าเป็นไทยไทยประโยคอังกฤษประโยคสลับกัน

ทำให้เขาต้องลดต้องเลิก

มีทั้งสวนสนุกมี

แล้วก็ ถัดไปปลายสุดก็จะมีผ้าม่านผืนใหญ่

มันตีพึบพับพึบพับพึบพับ

และอธิบายเฮ้ยตอนนี้ฉันเจอคนมา

อยู่หลังผ้าม่านที่ตีพึบพับอยู่อย่างนั้น

ตอนนั้นน่ะไม่มีคนอยู่แล้ว ครับ

ผ่านทางประตูเข้ามาจะอะไรอย่างนี้มา

เจ้าที่บอกก็คุณก็เห็นอยู่แล้ว

มิชาก็โอเคไม่เป็นไร

แล้วตอนกลางคืนตอนช่วงเย็นเลิกหลังเลิกงาน

เจ้าหน้าที่มาเลก็บอกมิชาเป็นไปได้ไหม

คืนนั้นเขาก็นอนครับตามปกติ
สักพักหนึ่งเขาสะดุ้งตื่นอีกแล้วเพราะเขาได้ยินเสียงหมาเห่า

เขาก็พอลืมตาตื่นปุ๊บเขาก็มองไปทางระเบียง
ปรากฏว่าประตูผ้าม่านระเบียงมันเปิดแหวกสุด
ประตูเปิดแหวกสุดและที่น่าตกใจกว่านั้นคือ
ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่บนปลายเท้าเขา

ตอนนั้นเขาตกใจถอยหลังกรูดติดหัวเตียงเลย
ผู้ชายคนนั้นคือใบหน้าหายไปครึ่งหนึ่ง
ดวงตาข้างหนึ่งมันหลุดออกมาแล้วฟันทำท่าฟันกัดเหมือนกันเนี่ยกัดกัดกัดกัดกัดครับ ครับ
แล้วก็ทำท่านี้นิ้วชี้แขนแขนและไหล่ของเขาหักบิดงอ
มิชาบอกตอนนั้นเขากลัวจนเขาไม่รู้จะทำยังไง
ไอ้เจ้าหมาแล้วไม่รู้โผล่มาจากไหนเหมือนกัน กระโดน เออ
กระโดดกระโจนเข้าผู้ชายคนนี้

ตอนนั้นมิชาบอกเขาไม่รู้เขาไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้
เขาบอกเขากลัวมาก เขาตัดสินใจเอาห่มผ้าห่มผ้าคลุม
พอห่มผ้าคุมสักพักนึงเขาได้ยินเสียงคำลามของหมา
เขาก็ลืมตาแล้วก็เอาผ้าห่มออก
ปรากฏว่าเจ้าหมาตัวนั้นยืนอยู่ตรงระเบียง

ทำท่าเหมือนพยายามอยากจะเข้าแต่ไอ้เจ้าหมาตัวนั้นไม่ดันไว้
ขู่กันไว้ ใช่กันไว้ไม่ให้ผู้ชายคนนั้นเข้ามา

ก็ห่มผ้าแล้วก็หลับไป
ทีนี้พอทุกคนได้ยินเสร็จปุ๊บ

เขารู้สึกเขากลัวมากแล้วไม่รู้จะหาคำอธิบายยังไง
เขาก็มองว่างานที่มาเลเซียก็เคลียร์แล้ว
เขาเร่งงานจบวันนั้นแล้วก็รีบบินมาไทยเลย

ทุกคนพอได้ยินงั้นก็เลยเริ่มต่างวิเคราะห์

โอ้โหโรงแรมนี้มันติด top five เอเชียเลยนะมิชา ใช่ ผีดุ

ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเออแต่พอเล่าเนี่ย
ไอ้เจ้าหมาลึกลับมันคืออะไร เขาก็ถามมิช อืม
มิชาเธอไปทำอะไรมาเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้

บอกว่างั้นเธอไปทำอะไรมา

ฉันก็ไปอยู่ก็มาจากพม่าบินไฟล์มาจากพม่า

เธอไปทำอะไรมามิชาบอกก็ไม่มีอะไร
พอวันแรกไปทำงานแล้วก็คืนนั้นเขาก็ไปตลาด

แล้วก็หยิบสิ่งสิ่งหนึ่งออกมา
ไอ้เจ้าสิ่งนี้มันดูเหมือนที่คาดผม
เหมือนปลอกคอแล้วก็มีแท็กสี

ไอ้นี่หรือเปล่า มิชาบอกเฮ้ยไม่น่าจะใช่หรอก

คนไทยเราก็เชื่อลักษณะแบบนี้เราก็มีมุมมองแบบนี้

เป็นวันเสาร์แล้วก็วันรุ่งขึ้น

ครับ แล้วปรากฏว่ามีพระหลวงพ่อทักมาบอกว่าเพื่อนโยมอะ คนนี้ก็มิจฉา

แต่มันมันเป็นเรื่องที่
หลวงพ่อใช้คำว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นสายใยแห่งกรรม
แล้วหลวงพ่อก็เฮ้อกรรมเหรอกรรม
แล้วเราก็แปลประโยคนี้ให้กับมิชชาฟัง

แล้วทุกคนก็แบบอะ ละเรื่องนี้เอาไว้
ก็คิดว่าเดี๋ยวมิชาเขาก็กลับประเทศเขา

มิชาวันรุ่งขึ้นก็กลับประเทศตามแผนงานของเขา

ก็ได้มีโอกาสเออคุยไลน์คุยสกายกัน
เวลาผ่านไปประมาณสิบเดือนได้

ตอนนั้นปีปลายปีที่ผมเจอมิชาเนี่ยก็คือเดือนหกปีห้าเจ็ด
ก็ประมาณต้นปีช่วงประมาณสักมีนาเมษาครับ

ฉันไม่สามารถไปไปดูแลนายได้นะ

แฟนมิชานี่สวยมากครับ

ผมก็ได้แค่ว่าโอเคดีใจด้วยเพื่อน
เวลาก็ผ่านไปอีกประมาณ

มิชาก็บอกว่าเฮ้ยชอ
ฉันต้องออกจากลาออกจากที่นี่นะ
และฉันกำลังจะย้ายครอบครัวทั้งหมดกลับไปอเมริกา

ถ้าสมมุตินายมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องอะไร

เรื่องผมก็อธิบายว่าเรื่องความสุขไม่ต้องซีเรียส

พอต้นปีห้าเก้าพี่

ด้วยเสียงที่มีแต่น้ำตาประมาณอย่างนั้น

เรามีเรื่องบางอย่างเล่าให้นายฟัง อืม

เป็นเวลาสองเดือนที่มิชาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง

แต่ผมไม่รู้ผมจะจะบอกน้ำตาตื้นหรือเปล่านะ อ่า
เพราะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับ
และนี่คือเรื่องที่คุณนิชา
เขาเล่าให้กับคุณชอฟัง

หลังจากที่มิชาครับบินไปที่อินเดีย
เขาจะต้องไปออดิตที่อีกโรงงานหนึ่งก่อนที่ประเทศอินเดีย ครับ
ซึ่งโรงงานนี้อยู่ไกลจากบ้านเขา

เขาบอกว่าขับรถประมาณสักหกเจ็ดชั่วโมงประมาณนี้ครับ

ทีนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจเรื่องเรื่องวัฒนธรรมของอินเดียอย่างหนึ่ง ครับ
ปัจจุบันนะครับระบบวรรณะอินเดียยังมีอยู่ อืม
แม้ในทางกฎหมายทางนิตินัยเนี่ยเขาอาจจะยกเลิกยกเลิกไปแล้ว

ด้วยระบบวรรณะเนี่ยมันเลยทำให้สังคมอินเดียค่อนข้าง

ดังนั้นสิทธิสตรีในการในการดำรงชีวิตจะค่อนข้างจะจะลำบากนิดหนึ่ง ครับ
ในโรงงานที่มิชาไปเนี่ยครับเอ่อเป็นโรงงานต่างชาติ
ระดับ manager ทั้งหมดโดยเฉพาะผู้จัดการใหญ่

แล้วก็ในระดับพวกหัวหน้างานก็จะมีผู้หญิงทำงานบ้าง

ผู้หญิงเนี่ยคือดูดูก็รู้ครับว่ามาจากวรรณะที่ค่อนข้างค่อนข้างสูงหน่อย นะครับส่วนพนักงานที่อยู่ในไลน์ที่เป็น clerk ที่เป็นพนักงานปฏิบัติงานทั้งหมดเป็นผู้ชายล้วนประมาณห้าร้อยท่าน ปกติเวลามิชาไปตรวจ audit งานเนี่ย ครับ อืม
เขาก็จะเดินในไลน์เดินอะไรอย่างนี้คร่าว

เขาเดินไปในจุดที่เรียกว่าร้อนที่สุด
หนักที่สุดเหนื่อยที่สุดในโรงงาน

เขาบอกว่าเขาให้เขาให้ถ้อยคำผมว่า
เขา ทิ้งทุกอย่างของโลกนี้ให้กับเธอ
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงที่ที่สะกดและหยุดทุกอย่างของมิชาไว้

แล้วก็ไปพูดคุยไปถามถึงเรื่องงาน

ผู้หญิงที่อยู่ในเลเวลนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะอยู่ในในพื้นที่งานนี้

เพราะมันทั้งร้อนทั้งหนักทั้งเหนื่อย

มิชาก็เลยลองลองลองภูมิเธอด้วยการถามคำถามที่ยากขึ้นยากขึ้น
ปรากฏว่าเธอตอบทุกอย่างได้หมดแล้วเคลียร์

แม้กระทั่งคำถามที่แม้แต่ manager ยังตอบแทบไม่ได้
เธอกลับตอบได้และหาวิธีการแก้ไขแบบเด็ดขาด

เขาเลยขอบคุณผู้หญิงคนนั้นยกมือไหว้สวัสดีและลาจากกัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะต้องกลับมาเจอเธอใหม่
และต้องหาคำถามที่แบบเด็ดมากเขาอยากคุยกับเธอมาก
วันรุ่งขึ้นเขาก็มาได้ออดีตโรงงานอีกรอบหนึ่ง
พอมา audit ก็ตั้งใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไปคุยกับเธอ
พอเขาเข้าไปที่ในลายผลิตไปเจอเธอ

เธอเนื้อตัวช้ำไปหมด

ปากแตกตาเขียวปุ ครับ
มิชาก็ตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น

ใช้ว่าบอสก็คือนายนายอย่ามาคุยกับฉันเลย
ฉันเป็นผู้หญิงที่มีสามีแล้ว

แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ตอบอะไรได้แต่ก้มหน้า

เหลือนิ้วแค่สองนิ้วคือนิ้วชี้กับนิ้วโป้ง

ทำไมนะทำไมผู้หญิงที่สวยเช่นนี้
ถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมาเจอสภาพกรรมแบบนี้
มิชาก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้

เขาบอกว่าเนื่องจากผู้จัดการใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่

เขาเจอผู้หญิงคนนึงอะที่ที่ไลน์เนี่ย
แต่เธอเก่งมากนะทำไมเธออยู่ตรงนั้น

ผมขอเรียกว่าสาวิตรีแล้วกัน ครับ คือเจอ

ได้เท่าที่รับเธอเข้ามาทำงาน

เธอเก่งขนาดเป็น manager สบายเลย

ถ้าคุณจะช่วยเธอได้คือคุณไม่ต้องยุ่งกับเธอ

แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเข้าใจระบบวัฒนธรรมของที่นี่

ตามตามของอินเดียเขาเป็นคริสเตียน ครับ

ไปสืบว่าเธออยู่ที่ไหนเธอเป็นอะไร
เธอยังไงเธอพักยังไงเธออยู่แบบไหน

เขาตัดสินใจเขาใช้เวลาอีกประมาณ สามสี่ วัน

เขาจะเปลี่ยนแปลงเธอและเขา
เขาจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทั้งคู่

เขาใช้เวลารอสาวิตรีประมาณสองวัน

ถ้าเขาดุยเข้าไปแล้วเกิดมีอะไรขึ้นมา

เขาก็เลยรอจังหวะที่สาวิตรีอยู่คนเดียว
ที่ที่ไม่มีคนอื่นอยู่รอบข้าง ครับ

สาวิตรีเองก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างฉลาด

เขาก็บอกว่าเออนายฉันไม่อยากฉันไม่อยากมีปัญหา

ขอเวลาผมแค่ห้านาทีให้ผมได้พูด
เข้าไปคุยกับผมในรถ สาวิตรีก็เข้าไป

ผมคิดว่าคุณคือภรรยาของผม

ผมมาเพื่อรอคุณ ได้โปรดเถอะ
สาวิตรีเขาบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี
เขามีสามีแล้ว มิชาบอกว่าอืม
มีสามีที่ไหนที่ทำร้ายภรรยาแบบนี้ สาวิตรีก็ได้แต่ก้มหน้าเงียบวิชาพูดว่า สาวิตรีครับได้โปรดให้ผมได้ปกป้องคุณทั้งชีวิตที่เหลืออยู่นี้ ครับ อืม

ถ้าคุณไม่มีสิ่งใดที่ต้องกลับไปเอาที่นั่น

แล้วคุณจะช่วยเปลี่ยนชีวิตผมด้วย ครับ

มิชาบอกว่านี่คือคำตอบใช่ไหม

สาวิตรีคุณไม่ต้องกังวลนะ

แต่ตราบใดที่คุณไม่พร้อมและไม่ตกลง
ผมจะไม่แตะต้องคุณเลยแม้แต่ปลายนิ้ว

เขาสองคนไม่เคยแตะต้องกันเลย

และไม่เคยเข้าไปในห้องมิชาเลยแม้แต่ครั้งเดียว

มาก มิชาบอกว่าระหว่างเนี่ย

เธอก็ทำได้ไปไปมามาสาวิตรี

ประทานมาให้ มิชาบอกดี
มากจนกระทั่งวันหนึ่งเขารู้สึกว่า
ทุกอย่างมันมันควรจะพูดวันนี้

ว่าสาวิตรีคุณจะแต่งงานกับผมไหม
และนั่นก็คือวันที่มิชา

พื่อนว่าเอ้ยฉันจะแต่งงานนะ
แล้วผมก็เป็นเพื่อนหนึ่งในนั้นที่ได้รับรู้ อืม

สาวิตรีเขาก็มองว่าอะฉันเป็น
รยาแล้วนี่ฉันจะแต่งงาน
เขาก็ได้รู้จักทางบ้านมิชา
แต่มิชายังไม่มีโอกาสพาพาตัวสาวิตรี

เขาไม่มีครอบครัวนะครับ

สะอาดในห้องของมิชาวันหนึ่งมิ
ชากำลังทำงานอยู่ อยู่ก็ได้ยินเสียงโท

เขาได้แต่พูดถามว่ามิชชาเธอ
เอาสิ่งนี้มาจากไหน เธอเป็นใคร
กันแน่ตอนนั้นมิชาฟังไม่รู้เรื่อง

พูดไม่รู้เรื่องมิชาตัดสินใจลางานแล้วขับไปถึงบ้าน

พอไปถึงบ้านปุ๊บเขาเห็นสาวิตรีนั่งอยู่ใน ห้องรับแขกโซฟา
แล้วก็มีไอ้เจ้าที่คาดผมอันเนี้ยไอ้เจ้าปอกคอเนี่ยวางอยู่ อืม
สาวิตรีถามมิชาว่าคุณได้สิ่งนี้มาจากที่ไหน
มิชาก็บอกอ๋อไอ้เนี่ยเหรอ เขาซื้อมาจากพม่า
แล้วเขาก็เห็นว่ามันสวยดีก็เลยเก็บเอาไว้
สาวิตรีบอกว่าใช่เหรอคุณไม่ได้เอามาจากที่ไหนใช่ไหม

สาวิตรีก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็แบบเหมือนทิ้งตัวสุดตัวไปเลย
มิชายก็แปลกใจสาวิตรีใจเย็นๆเขาจับมือสาวิตรีและโอบกอดเธอไว้
ใจเย็นแล้วเล่าให้ผมฟังว่ามันมีอะไร
สาวิตรีบอกว่ามิชชาถ้าฉันเล่าสิ่งนี้ไปจากนี้
ถ้าเธอจะหมดรักฉัน ถ้าเธอจะทิ้งฉัน ถ้าเธอจะไม่ต้องการฉัน
ฉันจะไม่ว่าอะไรเธอเลยแต่ฉันอยากให้เธอฟัง
สาวิตรีบอกว่าก่อนที่เธอจะมาอยู่ประเทศอินเดียเนี่ย
เธอเคยเป็นชาวเบงกาลี ที่รัฐยะไข่ ประเทศพม่า อืม

หรือง่ายก็คือเธอเป็นชาวโรฮิงญานั่นเอง
ประเทศพม่าเนี่ยเขาก็จะมีชนเผ่าต่าง

ด้วยความที่เขามีชนเผ่าต่างๆก็จะมีกองกำลังรักษาเขาเรียกอะไรกองกำลังทหาร

แล้วไม่ว่าจะชนเผ่าไหนก็ตามแต่รูปทรงรูปร่างรูปลักษณ์ของเขา
ก็จะเป็นลักษณะผิวเหลือง ออกจากซอยอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้เนาะ อืมอืม
แต่เขาจะไม่ยอมรับชาวโรฮิงญาเลยเพราะเขามองว่าเป็นคนนอก
แล้ววิธีการไม่ยอมรับของเขาก็คือกำจัดทิ้ง

ตอนนั้นสาวิตรีบอกว่าในหมู่บ้านของเธอมีมิชชันนารีต่างชาติ
เข้ามาสอนภาษาเข้ามาสอนหนังสือ
ด้วยความที่ตัวสาวิตรีเองเป็นเด็กฉลาด
เรียนไม่แค่เท่าไหร่เรียนแค่ปีสองปีเธอก็พูดภาษาอังกฤษได้
แม้จะไม่คล่องแต่เธอพอพูดได้อ่านเขียนได้อ่านหนังสือออกได้ครับ
เรียนรู้วิทยาการบางอย่างเล็กๆน้อยๆ
เธอบอกว่าเธอมีเพื่อนที่ในหมู่บ้านเนี่ยที่เรียนหนังสือด้วยกันเนี่ย
ที่เป็นเพื่อนเล่นกับเธอสองคน
ชื่อเรียกยากแล้วขอเรียกว่ากันตีคนพี่และกันตาคนน้อง

เธอตั้งชื่อว่าจูฮิติ
แล้วเธอก็เป็นคนถักปอกคอเนี่ยให้เจ้าจูฮิติ
ก็เล่นกันก็อยู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน

สาวิตรีเองก็เป็นเด็กฉลาดก็เรียนรู้

ได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนมาจากสารพัดทิศทางเลย
ก็ตกใจกันเด็กก็วิ่งตะเลิศเปิดเปลือง

ไปไกลที่สุดเท่าที่จะไปได้เท่าที่ขาจะวิ่งไปได้

คนสี่ชีวิตนี้ก็วิ่งเถลิดเปิดเปิงเข้าไปในป่า
เขาใช้เวลาอยู่ในป่าไม่รู้กี่วัน
สาวิตรีบอกว่าเธอพยายามนับวันและคืน

โชคดีที่ว่าไอ้เจ้าจูฮิติเนี่ยเป็นหมาค่อนข้างฉลาด

ทั้งสี่ชีวิตก็ใช้สิ่งนี้ครับประทังชีวิต
ว่าอะไรก็ตามแต่ไม่มีน้ำสะอาดเหลือเลย

สิ่งที่เขาต้องหาคือแหล่งน้ำสะอาด
ป่ารกชัดที่อยู่ในในใจกลางของประเทศพม่า
ก็พอจะเดาได้ว่ามันน่าจะน่ากลัวขนาดไหนตอนกลางคืน
เขาบอกว่าตอนกลางคืนเขาได้เขาได้ขนของเจ้าจูฮิตินี่แหละ
เป็นผ้าห่มทุกคนก็ได้กอดกัน
มันเหมือนเด็กเล่นสนุกแต่อยู่ในความทุกข์ ก็

เวลาผ่านไปจากตรงนั้นประมาณสักสิบวันถึงจะได้
ปรากฏว่าเขาเหมือนได้ยินเสียงทานน้ำไหล
เขาก็ไปเจอเจ้าจูอิตินี่แหละดมจนได้มากลิ่นถ่านน้ำไหลตรงนี้
เด็กก็ดีใจกันมากโอ้มันไม่ใช่มันไม่ใช่คลอง
แต่เด็กเนี่ย ไปถึงปุ๊บโหลงเล่นน้ำ
กินน้ำกันดื่มน้ำกันเพราะไม่ได้เจอน้ำมาเกือบสิบวัน
เขาก็ดีใจกันเฮฮากัน แต่ว่าร่างกายคนเรามันไม่เท่ากัน
กันตาคนน้องอะปรากฏว่าพอดื่มน้ำไปท้องร่วง ท้องเสียทั้งถ่ายทั้งป่วย
ไม่มีเรี่ยวแรงเลยเด็กทั้งเด็กทั้งสามกับหมาอีกหนึ่งตัว
ก็เลยต้องพักแรมแถวนั้นเอาก็เลยนอนแถวนั้นเอา
เขานอนไปได้สักประมาณสองวันสามวันได้โดยประมาณ
อยู่วันหนึ่งเจ้าจูฮิติก็คำรามขึ้นมา คำรามขู่ขึ้นมา
แล้วสักพักหนึ่งก็มีชายสองคนถือปืนออกมาจากพุ่มไม้ อ่า
ทีนี้เด็กทุกคนก็ตกใจแล้วก็ลุกขึ้นมา
เขาก็ตั้งใจว่าถ้าสองคนนี้จะเข้ามาทำร้ายเนี่ยเขาต้องสู้
ชายสองคนนี้ถือปืนเข้ามาใกล้แล้วทำท่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือนจะบอกให้ทั้งหมดลุกขึ้นแล้วตามเขาไป
แต่ด้วยภาษาที่คนละภาษาฟังกันไม่รู้เรื่อง อืม
กันตีคนพี่ตัดสินใจกำหินไว้ในมือ
แล้วก็ส่วนสาวิตรีเตรียมจับเจ้าจุยติ

เพราะว่าท้องเสียอยู่ร่างกายไม่ดี
เขาก็เตรียมตัวแล้วว่าถ้าเข้ามาใกล้ขอจังหวะเหมาะ

เขาหยิบหินปาดเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น

เจ้าจูฮิติกระโดดกระโจนเข้าขย่ำคอ

เหมือนมือไปเกี่ยวกับปืน
ทำให้ปืนมันลั่นสาดกระจาย
มือปืนเนี่ยไปโดนเข้าที่ปลายคางของกันตีคนพี่
แล้วก็ไปโดนที่ทางเจ้าจูฮิติ
แต่เจ้าจูฮิติด้วยความอาจจะเป็นด้วยความเป็นหมาตัวใหญ่
มันก็ยังสามารถกัดขย่ำคอผู้ชายคนนั้น

ทีนี้สาวิตรีเข้ามาพยายามช่วยประคองจูกิติ

เขายังไม่เขายังไม่ล้มลงเขายังไม่สิ้นฤทธิ์

ทางสาวิตรีพยายามเอามือกอดและกันเจ้าจูฮิติไว้
ปรากฏว่ากระสุนปืนมันถากทะลุนิ้วมือเข้าไป

นั่นทำให้เป็นสาเหตุที่ทางสาวิตรีนิ้วขาดไป
นิ้วขาดไปสามนิ้วจนเหลือสองนิ้ว
ตอนนั้นสาวิตรีเขาบอกว่าเขาร้องเขาเจ็บปวดมาก

จู่กันตาครับคนน้องก็พยายามเหมือนใช้แรงเฮือกสุดท้าย
หยิบกิ่งไม้แล้วก็แทงทะลุสวนเข้าไปในคางผู้ชายคนนั้น

ตอนนั้นสาวิตรีคิดว่าชีวิตเขาคงอยู่ได้แค่นี้

กันตาบอกว่าเขาไม่มีแรงแม้แต่จะลุกไปแต่ก้าวเดียว
เมื่อกี้คือสุดท้ายของชีวิตของเขาแล้ว

เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะต้องมีอีกคนอื่นมา
เขาเลยบอกว่าตอนนี้เราพยายามดันตัวเอง

หนีไปอยู่ในพุ่มไม้หรือทำอะไรก็ได้ ครับ

อะครับพยานสามดีที่พอจะลุกเทิร์นได้
ตอนนี้สาวิตรีกลายเป็นคนเดียวที่พอจะลุกขึ้นได้

ส่วนกันตากันตีคนพี่นั้น

ที่เหลือก็แล้วแต่พระเจ้าจะประทาน
ส่วนกันตาพยายามเดินไปทางพี่ชายเขา

เธอบอกว่าเป็นเหมือนลักษณะเตียงสนาม

บุรุษพยาบาลคนนั้นเดินเข้ามาหาสาวิตรี

อันนี้เป็นของเป็นสนามพยาบาล

เธอก็ถูกส่งตัวไปที่บังกลาเทศ

อินเดียก็จะจะมีความศรีวิรัยมากกว่าหน่อยหนึ่งใน

เธอก็มารู้จักกับสามีคนนี้

แม้สามีคนนี้จะชอบทำร้ายร่างกาย

เขาสามารถนำสาวิตรีเข้ามาเข้าทำงานได้

เป็นผู้บริหารหรือด้วยความสามารถของเธอ

ดังนั้นเธอก็ใช้ชีวิตอยู่น้ำต้นมา

เรื่องเท่านี้เองสาวิตรีเธอไม่ต้องห่วงเลย

ฉันก็มีเรื่องอยากจะเล่าให้เธอฟังเหมือนกัน

แล้วมิชาก็เหมือนมีอะไรบางอย่างสะกิดใจ

ก่อนหน้าที่ผมจะอยู่ที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพาเนี่ย

แต่มิชาสามารถหาข้อมูลตรงนี้ได้

แต่ระบบเอกสารก็อาจจะยังมีอยู่
เขาก็เดินทางตัดสินใจสาวิตรีด้วย

เขาสองคนคิดว่าน่าจะสามารถหารายละเอียดได้

เนื่องจากไม่มีการไฟดิ้งเอกสารใดทั้งสิ้น
เพราะมัน ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ระบบจัดเก็บเอกสารเลิกพูดเลย

เขาไม่สามารถค้นหาข้อมูลเก่าได้ ครับ

ใครพอที่จะมีอายุณตอนนั้นได้ไหม
เขาก็สอบหาไปเรื่อยจนกระทั่งไปเจอกับว่า

ตัวเธออาจจะมาจากพม่า

เพื่อเขาจะรู้ว่าฉันเป็นใครกันแน่

มิชชาก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาคุณพ่อ
คุณพ่อก็บอกมิชาว่าเดี๋ยวเขาจะลองศึกษาดูว่าจะยังไงดี อืม

มีนักสะกดจิตบำบัดเกิดขึ้น
นักจิตบำบัดเนี่ยเขาสามารถที่จะลื้อฟื้นความทรงจำที่หายไปได้
แต่ตอบไม่ได้ว่าใช้เวลานานขนาดไหน
ขึ้นอยู่กับความทรงจำขึ้นอยู่กับตัวเธอเอง

มิชาก็เลยขอเบอร์คนนั้น
ขอขอเบอร์ของติดต่อของของนักจิตบำบัดคนนั้น

นักจิตบำบัดคนนั้นก็อธิบายว่าโอเคเรื่องราวของเธอเนี่ย
เธออยากจะรู้ความทรงจำของเธอก่อนหน้าที่จะมาอยู่
ก่อนหน้าที่จะฟื้นในโรงพยาบาลอยู่โทษทีใน

แต่ว่ายังไงซะต้องใช้เวลานะซึ่งฉันตอบไม่ได้
บางคนก็อาจจะอาทิตย์นึงบางคนก็อาจจะเป็นปี
เธอจะพร้อมจะเสี่ยงไหมมิชาก็บอกพร้อม
เขาคิดว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้
เขาตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรแต่เขาอยากรู้เหลือเกิน
มิชชาจึงตัดสินใจเคลียร์เรื่องงานทั้งหมด

เพื่อจะย้ายไปอเมริกาแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณพ่อฟัง

ไหนก็ไหนแล้วเราย้ายกลับไปอเมริกาทั้งครอบครัวเลยแล้วกัน
มิชารู้สึกอบอุ่นมากเป็นเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมาก

ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาถึงจะย้ายไปอเมริกา อืม
พอไปถึงที่อเมริกาเขาไม่รอช้า
เขากับสามิตรีเริ่มไปสะกดจิตบำบัด
เพื่อค้นหาว่าเขาคือใครกันแน่
วันแรกๆมิชาเหมือนว่าเขาปวดหัวมาก
เหมือนกับว่าบางอย่างมันเกิดขึ้นมันเป็นภาพภาพนิ่ง

แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาเห็นระหว่างที่เขานั่งอยู่ในห้อง

จะเป็นเตียงเตียงหนังยาวๆ แล้วก็มีนักสะกดจิตบำบัด
ทำ คลื่นไฟฟ้าทำปฏิกิริยา
แล้วก็มีการตั้งคำถามมีการใช้กระบวนการอะไรต่าง

มิชาบอกว่าอยู่วันหนึ่งเขาลืมตาขึ้นมา
มันเหมือนเป็นภาพแวบเดียว
เขาเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้าเขา อื
แล้วเด็กผู้ชายคนนั้นกำลังก้มลงมาจับเท้าเขา อืม
เด็กผู้ชายนั้นยิ้มให้มิชาแล้วมิชารู้สึกว่า

เขารู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นใครสักคนหนึ่ง

มันเหมือนกับอยู่มันเหมือน
เขย่าขวดโค้กแล้วเปิดฝามันพุ่งออกมาเลย
ทุกอย่างมิชาบอกว่ามันเป็นภาพทุกอย่าง

มันออกมาหมดเลยมิชาเขาได้แต่นั่งร้องไห้ตรงนั้น
ก้มหน้าปิดตาแล้วร้องไห้ตรงนั้น
แล้วเหมือนตัวนักสะกดจิตบำบัดเองก็เหมือนจะเข้าใจ

มิชาเดินออกไปหน้าห้อง
เขาไปจับสาวิตรีแล้วกอดเธอไว้แล้วบอกว่า

เขาคือเด็กอีกคนที่เหลือรอดชีวิต
แล้วจากนั้นนี่แหละครับคือคือสิ่งที่เขามาเล่าให้ผมฟังทั้งหมด
ผมได้มีโอกาสคุยเรื่องนี้กับทั้งตัวมิชามิชาเองทั้งตัวสาวิตรี

เฮ้ยมันเรื่องมหัศจรรย์จริง

ครับและนี่คือเรื่องราวของเพื่อนผมมิชา

นะครับกับบางสิ่งบางอย่างที่คอยคุ้มครองตัวของเพื่อน

ก็คือพี่น้องเขา

เหตุการณ์ทั้งหมดเลยมันมาประเดประดังกันไปประจวบเหมาะกับคำหลวงพ่อ
ที่ท่านบอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของ เวรกรรม
มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันผูกติดกันมา
แล้วมันก็จะผูกติดกันไปอยู่อย่างนี้

เพราะฉะนั้นคำว่า กลับมาใช้คำนี้ได้อีกอะ

ทั้งหมดเลยมันถูกกำหนด

เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคุณชอเนี่ยเขามีเรื่องราวลักษณะแบบนี้

และนี่คือเรื่องราวของเทพพิทักษ์ผู้นำทาง
เมื่อกี้เล่าไปคุณตา คือคือได้
ในช่วงเวลาที่ที่เขาเล่าให้ผมฟังเนี่ย

คือแบบผมก็รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกตื้นตันไปกับเขา
เพราะว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนผมมุ่งมั่นมาก

ผมก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็เดาว่า
จริงๆแล้วอะผีนางรำที่เขาเจอเนี่ย

แต่เพราะว่าเขามีบางสิ่งติดตัวเขาตลอด

ก็เลยออกมาสำแดงให้เห็นเหมือนกับที่ที่มาเลเซีย

เห็นมีบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในพื้นที่
ก็อาจจะออกมาปกป้องพื้นที่ของตัวเองก็เป็นได้หมด ถูกไหมฮะโอ้เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่าเต็มอิ่มฮะขอบคุณคุณชอนะครับขอบคุณครับ และนี่คือทั้งหมด ใช่อะไร ประมาณนี้ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่
ของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับและก่อนที่เราจะจากกันไปฝากคุณผู้ชมไว้เหมือนเดิมนะครับ
ท่านไหนที่มีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญอย่าเก็บไว้คนเดียวครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการที่ ghost station dot thai.
แอท จีเมล ดอท คอม ทีมงานของเรารอเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราที่นี่
ทางยูทูปไทยรัฐของเราเหมือนเดิม
และในค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราชาวสถานีผีดุ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคน

ขอบคุณคุณชอครับ ขอบคุณครับพี่ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode
คลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้